ความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายบุกเดี่ยวค่ะ

ที่นครราชศรีมาล่าสุดค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจสามารถควบคุมตัวคนร้ายได้แล้ว

เป็นอดีตพนักงานร้านสะดวกซื้อ

เป็นผู้หญิงด้วยนะครั้งนี้ได้เงินสดไปกว่า
ตำรวจสามารถจับกุมตัวได้แล้วเนี่ยนะคะ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดวินาทีที่คนร้ายไปก่อเหตุ คือก่อนหน้านี้ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกลือเป็นหนอนหรือเปล่า

แต่ปรากฏว่าก็เป็นคนในร้านแหละค่ะ

เพราะดูจากพฤติกรรมพฤติการเนี่ยคือรู้ทุกอย่างภายในร้านนะ
กุญแจลิ้นชักอยู่ตรงไหนอะไรยังไงรู้หมด
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

พนักงานร้านสะดวกซื้อสาขาชุมชนบ้านโพค่ะ
เงินสดไปได้กว่าสองล้านบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สักประมาณช่วงตีสอง
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เอากล้องวงจรนี้แหละไปตรวจสอบจากจุดหน้าร้าน
จับภาพตั้งแต่คนร้ายเดินจากในมุมมืด
เข้าไปในร้านสะดวกซื้อสวมกางเกงขาสั้น
เสื้อแจ็คเก็ตสีแดงใส่รองเท้าผ้าใบสีขาว
แล้วก็สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบปิดบังใบหน้าแบบนี้นะคะ

ลักษณะรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายความสูงสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
เป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่ะ
หลังจากนั้นคนร้ายก็เดินเข้าไปในร้าน
แล้วก็มีการพูดคุยกับพนักงานคล้ายคนคุ้นเคยกัน
จากนั้นก็เดินเลี่ยงออกไปจากกล้องวงจรปิด
โดยยังยังสวมหมวกกันน็อกอยู่เลยอะค่ะ
ขณะที่พนักงานร้านที่เป็นเคาน์เตอร์
พนักงานเคาน์เตอร์ก็กวาดพื้นตามปกติ
หลังจากนั้นจึงปรากฏภาพคนร้ายเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์

แล้วก็ควานหากุญแจก้มเงยก้มเงย
เปิดช่องเก็บธนบัตรใต้เคาน์เตอร์
ซึ่งตอนนั้นมีเพียงพนักงานร้าน
ที่รู้ว่าธนบัตรมันเก็บตรงไหนไง

เริ่มโกยเงินใส่กระเป๋าเป้อย่างใจเย็นนะคะ

โดยไม่กลัวเลยนะว่าใครจะมาจับกลุ่มตัว
เพราะตอนนั้นก็ไม่มีใครอยู่ด้วยแหละนะคะ
ภาพทั้งหมดทำให้ตำรวจตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกต
ว่าคนร้ายน่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
เนื่องจากว่าดูลักษณะเรื่องของการแต่งกาย

แล้วก็คาดว่าน่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคน
รวมถึงอาจจะมีคนในรู้เห็นเป็นใจด้วย
เพราะคนร้ายรู้ความเคลื่อนไหวภายในร้านเป็นอย่างดี

วันนั้นร้านเก็บเงินสดไว้ในตู้เซฟเป็นจำนวนมาก
รู้ได้ไงว่าตู้เซฟมีเงินสดกว่าสองล้านบาท
ก่อนเกิดเหตุเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์

ทำให้มีเงินเข้าออกร้านเป็นจำนวนมากไง
ซึ่งทางร้านไม่ได้นำเงินสดไปฝากธนาคาร

คนร้ายก็เลยอาศัยจังหวะนี้แหละค่ะ

ตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว

นางสาวรจนาช่องกลางอายุยี่สิบห้าปี
เป็นอดีตพนักงานร้าน๗๑๑จุดเกิดเหตุ
ซึ่งรจนาถูกไล่ออกมาแล้วกว่าหนึ่งปีนะคะ

นำเงินของกลางไปได้คือเป็นเงินสดสองล้านสามแสนบาท
ซ่อนไว้ในห้องน้ำในบ้านเช่าแห่งหนึ่ง
ชุดสืบสวนตอนนี้กำลังติดตามยึดเงินของกลางมา

แล้วก็เดี๋ยวจะขยายผลว่าคนในมีส่วนรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าดูจากพฤติกรรมของคนร้าย

ว่าเอาเงินสดมาเก็บในตู้เซฟสองล้านบาท